ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของหมอเปรมกันหน่อยค่ะ
ในแพทย์เปรมศักดิยยุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่นะคะ
เรื่องของคดีความที่นักข่าวฟ้อง
ตอนนี้สอบปากคำครบถ้วนและรอสรุปสำนวนคดี
น่าจะยื่นฟ้องได้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้
แต่ว่าคนในพื้นที่บางส่วนเขาก็ไม่พอใจนะ
สำหรับพฤติกรรมของหมอเปรมนะคะ
วันนี้เทศบาลเมืองบ้านไผ่มีการประชุมกันเรื่องของงบประมาณ
ก็มีสมาชิกเทศบาลเนี่ยค่ะเขาก็ออกมาเดินกัน
ถือป้ายผ้าสีดำไว้อาลัยแบบนี้
ตำรวจก็ต้องมาคุมเข้มบริเวณโดยรอบที่ประชุม

ว่าผู้นำของเทศบาลเมืองบ้านไผ่เนี่ยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านไผ่ประมาณสิบคนค่ะคุณผู้ชม
เดินชูป้ายผ้าสีดำมีข้อความว่า
ไว้อาลัยแด่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ภาวะผู้นำพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ลุแก่อำนาจขาดจริยธรรม
จากนั้นทั้งหมดก็เข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ของสภาเทศบาลเมืองบ้านไผ่นะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายวัฒนาวุฒิหอวิจิตรสมาชิก
ได้ประกาศทางสื่อเลยนะว่าจะพากันสวมใส่ชุดดำ

ทำให้ในแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
ก็ออกคำสั่งว่าคนที่จะเข้าร่วมประชุมห้ามใส่ชุดดำนะคะ
ให้ใส่ชุดเครื่องแบบสีกากีเท่านั้น
นอกจากนี้ก็ขอกำลังตำรวจสพบ้านไผ่
ในและนอกเครื่องแบบกว่า ยี่สิบ นายมาดูแลความเรียบร้อยด้วย
นายวัฒนาวุฒิเปิดเผยถึงการรวมตัวถือป้าย
ไว้อาลัยเทศบาลบ้านไผ่ในครั้งนี้ว่า
เพราะว่าผู้นำอย่างหมอเปรมไม่มีจริยธรรม

โดยเฉพาะเรื่องภาพถ่ายคู่กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วันนี้ก็มีการตรวจสอบเรื่องการแต่งงาน
หรือว่าการขอลูกบุญธรรมของคุณหมอ
ซึ่งแกอุบมาตลอดว่าไม่ไม่เคยชี้แจงกับสังคมเลยว่า

แล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องจับผู้สื่อข่าว
กักขังหน่วงเหนียวแล้วก็จับ ถอดเสื้อผ้านะฮะ
และเรื่องที่สามคือไปให้ข่าวทางเฟซบุ๊กว่า
หาว่าผมเนี่ยเป็นโรคจิต วิกลจริตเป็นบ้าอย่างนี้นะฮะ
ถ้าผมเป็นบ้า วันนี้ผมจับผู้สื่อข่าวแก้ผ้าห้าคนแล้วไม่ได้ไม่ได้คนเดียวนะฮะ

ในการประชุมสภาครั้งนี้นะคะยังมีการนำเรื่องการซื้อรถตู้ราคา สองล้านสี่แสน บาทเข้าที่ประชุมด้วย
เพื่อให้นายแพทย์เปรมศักดิ์ตอบคำถามโดยระบุว่าไม่โปร่งใสและไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อ
ควรนำเงินจำนวนนี้ไปบริหารจัดการเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้านน่าจะดีกว่า
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่
เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องของคดีค่ะ
สำหรับกรณีที่ผู้สื่อข่าวทั้งห้าคนแจ้งความเอาผิดหมอเปรมและพวก
โดยบอกว่าตอนนี้สอบปากคำผู้ต้องหาครบถ้วนทุกคนแล้วนะคะ
รอแค่การรวบรวมสำนวนคดีเพื่อส่งฟ้องต่ออัยการไม่เกินสิ้นเดือนนี้ค่ะ